ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพยาบาลเนี่ยไม่สนใจดูแลคนไข้ที่คนไข้เป็นเด็กทารก
เหมือนกับว่าเป็นห้องอภิบาลเด็กทารกแรกเกิดแต่พยาบาลคนนี้เอาอาหารไปกิน
เอาอาหารไปนั่งกินแล้วก็ปล่อยประละเลยทำให้ท่อหายใจหลุดบ้าง
จนทำให้ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะคะสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ออกมาโต้แล้วค่ะ
ของทางโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะบอกว่าเป็นข้อความที่เป็นเท็จ
เขาก็เลยมาแจกแจงว่าจริงแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง
โพสต์คลิปภาพแล้วก็มีข้อความบอกว่าเนี่ยพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนำอาหารไปกิน
ในห้องอภิบาลทารกแรกเกิดไม่เห็นห่วงคนไข้เลยวันก็เล่นแต่โทรศัพท์
แล้วก็ทำท่อเครื่องช่วยหายใจหลุดลมเข้าท้องเด็กเด็กต้องงดนมเป็นอาทิตย์
แม่ของเด็กคิดว่าลูกอาการหนักก็เลยแอบถ่ายรูปเอาไว้ให้ร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบหน่อย
แล้วก็ใช้ก้านสำลีแห่ไปที่ปากของเด็กทารกแล้วก็มีสายเครื่องช่วยหายใจที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากปาก
คนก็เลยโอ้โหเห็นภาพนี้เห็นข้อความแบบนี้วิจารณ์กันหนักเลยสิคะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดต้องบอกแบบนี้ว่าในแพทย์ชัยวัดทองไหม
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ

ชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
กรณีของทารกเพศหญิง
เข้ารับการรักษาที่หออภิบาลทารกแรกเกิดวิกฤต
เนื่องจากว่าตัวแม่มีภาวะรกเกาะต่ำ
น้ำเดินก่อนกำหนดแล้วก็มีน้ำหนักแรกคลอดเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กรัม
ซึ่งผลการวินิจฉัยพบว่าทารกคนนี้คลอดก่อนกำหนด
น้ำหนักน้อยมากมีภาวะขาดออกซิเจนตั้งแต่กำเนิด
ปอดแฟบ ภาวะหายใจล้มเหลว แล้วก็มีอาการอื่นๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ หลังจากใช้เครื่องช่วยหายใจได้ สิบสี่ วัน ระหว่างการรักษามีการถอดเครื่องช่วยหายใจ
และใส่กลับคืนอยู่หลายครั้ง
คือทั้งถอดทั้งใส่สลับแบบนี้ค่ะ

ไม่สามารถยื้อชีวิตของทารกคนนี้เอาไว้ได้
ระหว่างการรักษาทั้งพ่อและแม่ของทารกคนนี้
ก็เข้าใจไม่ได้ติดความเอาผิดอะไรค่ะ
แต่ว่าคนที่ไปโพสต์คลิปคนที่ไปโพสต์ภาพ
และข้อความมันเป็นข้อความที่ไม่เป็นจริง
มันทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ
ก็เลยออกมายืนยันว่ากระบวนการรักษา
ถือว่าเป็นไปตามหลักของการแพทย์ค่ะ
ที่ผ่านมาโรงพยาบาลบอกว่าก็ได้
พยายามติดต่อเจ้าของคลิปแล้วนะคะ
เพื่ออธิบายแต่ก็ติดต่อไม่ได้
ส่วนประเด็นการรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่นั้น
เขามีกระจกกั้นค่ะซึ่งที่ผ่านมาบุคลากรขาดแคลน
เจ้าหน้าที่เขาทำงานหนักถึงขั้นที่ว่ากินไปด้วย
เฝ้าดูอาการผู้ป่วยไปด้วยในเวลาเดียวกัน
แต่เขามีกระจกกั้นนะไม่ได้ไปกินในแบบข้างผู้ป่วย
กับห้องที่เขานั่งกินอาหารกันอยู่นะคะ
ซึ่งทางเจ้าที่โรงพยาบาลเขาบอกว่างั้นเอาแบบนี้ต่อไปนี้เนี่ย
จะปรับปรุงแบ่งเวรการทำหน้าที่ให้ดีขึ้น
ไม่นั่งกินไปด้วยแล้วก็ดูแลผู้ป่วยไปด้วย
อย่างที่เห็นในภาพนะคะเขาก็มาชี้แจงข้อเท็จจริง
ให้โลกโซเชียลเข้าใจความจริงมากขึ้นนั่นเองค่ะ